ก็ถือว่าเป็นเทปสุดท้ายของปีนี้ด้วยที่เราจะพูดคุยกันเพื่อสรุปภาพรวมของการแข่งขันในฤดูกาลที่ผ่านมา
สนุกสนานมากนะครับแล้วก็ได้เห็นถึงมุมมองการต่อสู้ของวงการฟุตซอลไทย
รวมถึงทีมการท่าเรือที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคมา
จนสามารถกลับมาได้แชมป์ในรอบสิบเอ็ดปีซึ่งเป็นแชมป์สมัยที่สอง
แต่ว่าข่าวซึ่งเป็นข่าวใหญ่ในรายการซึ่งอาจจะถูกปล่อยออกไปก่อน
นั้นแล้วก็คือการประกาศยุติบทบาทการเป็นกุญสือของโค้ชโดมอุดมทวีสุข
ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ทำตามสัญญาจริงนะครับ
โค้ชดมนั้นไม่ได้ทำงานกับการท่าเรือ
แต่ว่าไปนั่งเชียร์ลูกทีมแล้วก็ให้เลิศชายอิสราสุวิภากรนั้น

เราจะเห็นโค้ชดมในฤดูการสองพันสิบเก้าหรือเปล่า
ก็น่าสนใจมากสำหรับเรื่องนี้นะครับ
ส่วนรายการทั้งหมดเนี่ยวันนี้ก็คงจะรวบรวมเรื่องของ

ลูกยิงสุดสวยที่มีทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับ
รวมถึงสเต็ปการลากตะลุยต่าง
ที่ถ้าเราติดตามข่าวของไทยรัฐเนี่ย

ทีมงานก็เลยรวบรวมตลอดมาเลยทั้งปีทั้งฤดูกาล

ที่เราคัดสรรมาแล้วเนี่ยว่าเป็นสเต็ปเทพจริง

แล้วก็น่าจะนำไปศึกษาแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจ
ให้กับน้องหนูที่สนใจเล่นฟุตซอลเนี่ยได้ดูกันต่อไป
ก็คัดมาแล้วนะครับเราจะแยกออกมา
ทั้งรายการวันนี้จะได้เห็นลูกสวยงามตลอดทั้งระดูการไปเลยนะครับ
เพราะว่าถือว่าเป็นเสน่ห์ของฟุตซอลเหมือนกันนะครับ
ที่ใช้จังหวะความเร็วในการเล่น
ใช้ความเข้าใจในการร่วมมือกันของนักเตะอย่างสูง

เพราะว่าพื้นที่ของฟุตซอลถึงแม้ว่าสนามจะไม่ใหญ่เท่าฟุตบอล

นั่นหมายถึงว่าการโดนโต้กลับแล้วก็เสียประตูนะครับ
ทีมงานนั้นคัดมาตลอดทั้งฤดูกาลในช่วงแรกครับ
ที่ต้องอาศัยทักษะการฝึกซ้อมและทีมเวิร์ค
ซึ่งหลายเกมของการแข่งขันฟุตซอลในปีนี้

และวันนี้โต๊ะเล็กเอ็กซ์ต้า
ลูกไหนจะถูกใจคุณผู้ชมบ้าง

ห้า

ผู้เล่นจากห้องเย็นท่าข้ามทำฟาว
ทำให้ได้ตั้งเตะจากกรอบเขตโทษ
โดยจังหวะนี้เบนจรงพานพบ
เป็นตัวหลอกให้อนันตชัยปราบวงศาหลอกยิง
แต่ส่งบอลลอดผ่านช่องระหว่างกูกู้กับคมพรมพิพฤษ

แปบอลเน้นๆเข้าไปอย่างสวยงาม

เป็นเกมระหว่างมภาคตะวันออกเฉียงเหนือทีมเย่า
พบกับ พี ที ที Blue Wave ชลบุรี
โดยจังหวะนี้กัปตันช้างกิษดาวงแก้ว

สะใจทั้งเกโก้และกองเชียร์กันเลยทีเดียวครับ

เป็นเกมดาร์บี้แมชระหว่างห้องเย็นท่าข้าม

จังหวะนี้อลงกรจันทร
เปิดบอลจากริมสนามให้วีรชัยแสงประทีป
เจ้าตัวจะแตะบอลกลับให้อลงกร
ไหลบอลต่อให้โสรสสังภาลี
ดีดบอลเข้าประตูไปแบบนิ่ม

ลูกนี้เป็นการประสานงานกันอย่างรู้ใจ

โดยปัญญาคิกอินให้มูฮามัติอุสมานุซา
ก่อนเจ้าตัวจะจับบอลพลิกตัวบังเนโต้

จริงแล้วผมเชื่อว่าอาจจะยังไม่ได้ถูกใจแฟนมากนัก
เพราะว่าลูกยิงที่มันเกิดขึ้นพันกว่าลูก

แต่ก็เชื่อว่าทีมงานเราก็คัดสรรมาแล้วนะครับ
โดยให้ทุกทีมนั้นได้มีโอกาสนะครับ
ในการส่งลูกยิงของตัวเองเข้ามาประกวด

เดี๋ยวผมจะจะพาไปดูเรื่องของของลูกฟรีคิกดีกว่านะ
ฟรีคลิกเนี่ยก็มีลูกเตะมุมนะครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นลูกที่เขาส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
เขาก็จะมีความหนักความสวยงามในการประสานงานกัน
แล้วก็ลูกเตะมุมก็เป็นอีกหนึ่งลูกนะครับ
ที่เกิดประตูเยอะมากในฤดูการนี้นะครับ
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาพูดคุยถึงรายละเอียดนะครับ